เป็นเรื่องราวที่แปลกตาดีจัง
เรื่องของกล้วยแปลกกับมะพร้าวแปลก
แปลกขนาดไหนมัดรวมให้ดูแล้วจ้า
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับกล้วยและมะพร้าว
ที่มีลักษณะแปลกตาแปลกขนาดไหน

ออกเครือกลางลำต้นปลายชี้ฟ้า
เชื่อเจ้าที่มาให้โชค

ของคุณอธิบดีฟองแก้วบ้านเล็กที่สี่หมู่แปด
ตะบนท่าวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
ที่นี่พบต้นกล้วยประหลาดแทงปลีออกเคลือก

สร้างความฮือฮาให้แก่ชาวบ้านที่พบเห็น
ต่างคาดว่ามาบอกใบ้ให้โชค
คุณอธิบดีฟองแก้วเล่าว่าในสวนตนเนี่ย
ปลูกกล้วยไข่กล้วยหอมทองไว้

ทุกวันก็จะออกมารดน้ำตัดแต่งต้นกล้วยตามปกติ
แต่สังเกตเห็นต้นกล้วยไข่ได้ออกปลีมากลางลำต้น
และมีอยู่หกหวีซึ่งตนเพิ่งพบเป็นครั้งแรก
คาดว่าเจ้าที่เจ้าทางน่าจะมาให้โชค
เขาก็เลยนำทูบมาจุดกราบไหว้
และนำแป้งมาโรยถูไปที่ลำต้นกล้วย
เพื่อส่องหาตัวเลขและก็ปรากฏตัวเลขอย่างที่เห็น
งานนี้ไม่พลาดที่จะนำโทรศัพท์
ขึ้นมาถ่ายเพื่อนำเลขไปเสี่ยงโชคกันตามความเชื่อ
ยังอยู่กันที่จังหวัดพยาวพบต้นมะพร้าวน้ำหอมลักษณะประหลาด
ชาวบ้านพากันไปไหว้ขอเลขเด็ด
เดินทางไปที่บ้านเลขที่ สี่สิบห้า หมู่ แปด
ตำบลแม่สายอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
บ้านของคุณตาบุญยืนนาแพร่
ที่นี่เราจะได้พบกับต้นมะพร้าวที่ปลูกอยู่หน้าบ้าน
มีลักษณะคล้ายกับเซียนพญานาคและมีความผิดปกติ
มีลักษณะบิดเบี้ยวคดเขียวไม่เหมือนต้นมะพร้าวต้นอื่น
คุณตาบุญยืนบอกว่าซื้อต้นมะพร้าวน้ำหอมมาจากตลาด
เอามาปลูกบริเวณหน้าประตูบ้านประมาณห้าเดือน

และมีช่อก้านใบที่ออกมาคดงอคล้ายพญานาค
ทำให้ชาวบ้านที่ผ่านไปผ่านมาแวะเวียนมาดู
และนำบ้านเลขที่ไปเสี่ยงโชคกันต่อไปจ้า